ผู้ชายที่ดูอบอุ่นอย่างพี่เคนธีรเดชนี่นะคะ

แล้วยังเคยนอกใจภรรยาด้วย
ใจเราฟังครั้งแรกดิฉันไม่เชื่อนะแล้วก็ยังไม่เชื่ออยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้
ไปเจอมาเลยใช่ไหมพี่แจ๊คไปเจอกับตัวมาไปเปิดตัวหนังภาพยนตร์เรื่อง The Pool นรกหกเมตรนั่นแหละก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ
ก็มากับพี่หน่อยบุษกรด้วยพี่หน่อยเนี่ยมาเป็นกำลัง
ใจให้คือมันมีกระแสข่าวว่าพี่เคนเนี่ยไปออกรายการนึงแล้วบอกมาเลยว่าตัวเองเนี่ย
สายเปย์เปย์ให้ภรรยาเก่งมาก
แล้วก็ยอมรับตรงในรายการด้วยว่า

ไปฟังค่ะ

เขาจะเป็นคนไม่ค่อยอ้อนเขาจะเป็นแบบว่านิ่งอะไรอย่างนี้
ผมต้องเป็นฝ่ายแบบว่ามากกว่า

แต่เขาก็จะฟอร์มไงเขาก็เจ็บเขาก็ทำแบบ
รายการเขาก็ถามว่าแบบอะไรนะผมจะพี่เคนเคยน้องรถ
กับกับแฟนไหมเคยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต่อไปเรื่อยแล้วก็แบบแต่แต่
ผมก็รู้สึกนะว่าแบบเอ๊ะทำไมพิธีกรทุกคนดูแบบ แล้วคนดูตกใจผม พี่หน่อยดูรายการแล้วมี feedback ไหมว่าเฮ้ยเธอหรือ ไม่มีเพราะว่าเขาคุณหน่อยเขารู้เขาก็ไม่ได้อะไร ค่ะ เออ อ๋อเอาเป็นว่าเขาพูดเล่นพูดเอย ถ้าจริง
นี่ฉันก็ตกใจเหมือนกันนอกจากว่าจะมีซุปตาเบอร์ต้นอย่างพี่เคนแล้วนะคะเมื่อวานนี้งานชุลมุนชุลเกด้วยความว่าซุปตาไปหลายคนพี่แจ๊
ตัวอย่างซิในความชุลมุนวุ่นวายของเมื่อวาน ที่เห็นในภาพค่ะมิกกี้เจนนี่มานะคะ แต่ว่าตะลึงนิดนึง

เพราะฉันก็ไปเจอเขาพอดีบอกว่าก็ทักไป

ก็คือเอาพูดตรงแอบมีเจือนนิดนึง

แต่ว่าเขาก็ไม่เจอกันนะเหมือนคนละทางคนละแยกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นภาพแต่ว่าที่แน่เนี่ยหนังก็โอเคนะ
ก็ไปดูกันได้นะคะก็ไปเชียร์กันได้สำหรับ
นรกหกเมตรของพี่เคนธีรเดชค่ะ